หนีไปทางพื้นที่เชียงสงเชียงแสนต่าง

มาจังหวัดชนบุรีแล้วก็มอบตัวครับ

ที่มีการเจรจาเกลี้ยกล่อมให้กับผู้อำกับโจ้
มอบตัวและคนที่เป็นคนเจรจาคือรองผู้บัญชาการ

ท่านนี้แหละพลตำรวจตรีเอกลักษณ์

ท่านบอกเจรจากันคุยกันตอนนั้นประมาณสักห้าทุ่ม
คืนวันพุธเห็นจะได้โจ้ก็โทรมา
ภูมิกับโจ้ติดต่อมาบอกพี่ไม่ไหวแล้ว

นี่คุยกันเป็นพี่เป็นน้องกันตำรวจกันนะ
คุยกันบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้มอบตัวเถอะ
และที่สำคัญเนี่ยถ้าหากตายไปวงการตำรวจพังยับเลยนะ คุยกันถึงขนาดนี้เลยฮะแล้ว จะอยู่ยังไง
ก็มีการนัดกันเอางี้เดี๋ยวมารับตัวกันนัดกันมาเจอที่หน้าโรงพักแสนสุขจังหวัดชลบุรีแล้วมาจริงไหมมาจริงฮะ
ภูมิกับโจ้มาจริงมาตอนสี่โมงเย็นถึงเวลานัดแล้วไม่ใช่รถหรูหลานะ

เก๋งสีขาวมาเทียบอยู่ที่ด้านหน้าโรงพักแสนศุกร์เลยฮะ

เดินลงมาประกาศตัวชัดเจนนี่ภูมิกับโจ้

แล้วก็พาภูมิกับโจ้จากโรงพักแสนศุกร์ที่จังหวัดชมบุรีเนี่ย
มาที่กองปราบกรุงเทพมหานครต่อไป
เดี๋ยวย้อนไปฟังท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกครับ ตอนห้าทุ่ม ก็มีโทรศัพท์ซึ่งปกติผมจะรับโทรศัพท์ทุกเบอร์แม้ไม่มีชื่อ เขาก็บอกพี่เอกครับผมโจ้ ผมไม่ไหวแล้ว ผมจะ
ตาย ผมก็บอกไปบอกว่า มึงตายแล้ว สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเหลืออะไร ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริง

เขาก็บอกว่าสี่โมงเย็นพี่มายืนรอหน้าสถานีตำรวจภูธรแสนสุข
พี่ยืนคนเดียวนะ อย่ามีอาวุธนะ

ผมก็แต่งเครื่องแบบไปยืนอยู่หน้าโรงพักแสนสุข
ประมาณสิบห้านาทีก็มีรถเก๋งสีขาว

ก็มีคนลงมาจากรถแล้วก็ใส่แมสอย่างเงี้ย
ก็เดินมาหาผมเขาบอกพี่ครับผมโจ้
ผมหันมาอีกทีรถเก่งคันนี้ก็วิ่งไปแล้ว

กับสถานีตำรวจภูทรแสนศุกร์จังหวัดชนบุรี

เป็นฉากเป็นฉากให้ท่านผู้ชมได้ติดตามไปนะฮะ
อย่างที่บอกไว้วันก่อนที่ภูมิกับโจ้จะมอบตัวเนี่ย
ข่าวสารมันตะเลิศเปิดเปลือไปหมดเลย

ไม่ว่าจะเป็นเส้นแม่สอดจังหวัดตาก
ว่าจะเป็นเช่นเชียงแสนเชียงราย

ไปจะออกสปจะไปเขมรจะไปพม่าไป
ไปมาถึงขั้นมีข่าวว่าโดนจับที่พม่าด้วยนะ
ต้องมีการสยบข่าวฮะและท้ายที่สุดแล้วจริงเนี่ย
ภูมิกับโจ้ยังไม่ได้หนีออกนอกประเทศนะครับ
หลังจากที่มีการถูกข้อหาฆ่าผู้ต้องหา
คดียาเสพติดแล้วเนี่ยจากนครสวรรค์ภูมิกับโจ้มาที่บ้านตัวเอง
กรุงเทพมหานครรามอินทากรุงเทพมหานคร
หลบหนีต่อมาที่ชนบุรีจังหวัดชนบุรี
จนกระทั่งมีการยอมมอบตัวนะฮะแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายฮะ

อีกคนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่สุดท้ายแล้วก็ยอมมอบตัวเหมือนกัน
นั่นก็คือร้อยตำรวจโทธรณินมาสวันนาอายุห้าสิบห้าปี
เป็นรองสวปรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสพเมืองนครสวรรค์
ท่านนี้ค่ะผู้หมวดธรณินสุดท้ายแล้วยอมมอบตัว
ก่อนหน้านี้หนีไปกบดานอยู่ที่เพชรชบุรี

แรกนึกว่าไปด้วยกันเพราะตามรายงานข่าวบอกว่า
นี่เป็นลูกน้องคนสนิทของผู้กำกับโจ้
แต่สุดท้ายเขาแยกกันนะแยกกันเดินแยกกันหนี
อีกคนไปชนบุรีอีกคนนึงไปเพชรชบุรีค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมสักประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะ
ก็มีการนำตัวผู้หมวดธรดินเนี่ยนะคะนี่นี่มาที่โรงพักเมืองนครสวรรค์นะคะ
แว่นสายตาแบบนี้นะคะเสื้อคลุมสีไข่ไก่

นักข่าวพยายามตะโกนถามเหมือนกัน

รู้ไหมคะว่าหมวดธรณินตะโกนว่าอะไร
บอกกับผู้สื่อข่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือนะ

ถ้าเกิดผมถูกไหลบ้างก็ขอโทษด้วยนะ ครับครับ อะไรนะ
ความเป็นธรรมครับ ค่ะ ทำไมถึงขอความเป็นธรรมครับพี่
สรุปแก๊งผู้กำกับโจ้เจ็ดคนที่โดนออกหมายจับโดนจับตัวหมดแล้ว

ทุกคนมีความอัดอั้นตันใจ
ทั้งนั้นเมื่อกี้ท่านหนึ่งก็พูดน้ำเสียงสั่นเคลือ
แต่คนที่ระเบิดตู้มออกมาเลยคือหมู่ต้อม
หมูต้อมเนี่ยเป็นพลขับของภูมิกับโจ้นะฮะ
หมู่ต้อมตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาห้าคน
ประกอบด้วยดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียว
ดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่นพันธุ์ตำรวจตรีระวีโรธดิษทอง
ร้อยตำรวจเอกทรงยศคล้ายนาคและสิบตำรวจตรีปวีกรคำมาเร็ว
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะครับ
หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการสอบปากคำ
ทั้งหมดอยู่ในสภาพถูกใส่กุญแจมือไพ่หลัง
โดยมีตำรวจคอยคุ้มกันอย่างแน่นหนา
ระหว่างที่ควบคุมตัวออกมานะครับสิบตำรวจตรีปวีกรเนี่ยแหละฮะ
หรือหมู่ต้อมเนี่ยร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใคร
เจ้าตัวพยายามตะโกนบอกผู้สื่อข่าวที่ตรงนั้นบอกว่า

ซึ่งพูดแบบนี้เนี่ยสองสามครั้งสองสามครั้งทั้งที่หน้าห้องคุมขัง

เอาเราไปดูเหตุการณ์ช่วงนั้นอีกทีฮะ พี่อยากพูดอะไรหน่อยไหมคะ
ขอความยุติธรรมให้ไหมพี่คะพูดอะไรหน่อยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวความจริงเดี๋ยวความจริงปรากฏเอง เรื่องราวมันเป็นยังไงพี่โบ ร้องไห้

คงจะมีอะไรในใจอีกเยอะ

เขาทำหน้าที่พลขับหรือคนขับรถนะฮะ
ให้กับภูมิกับโจ้นะครับ
คือเขาจะเพิ่งจะเป็นตำรวจที่สภตาคลีได้เพียงสองปี
จากนั้นถูกให้มาช่วยราชการที่สพเมืองนครสวรรค์นี่แหละ
ที่ผ่านมาเจ้าตัวเคยไปปรับทุกข์กับแม่
แม่ที่มาวันก่อนบอก
ถูกภูมิกับโจ้กับแฟนสาวด่าทอ
แล้วก็บังคับขู่เข็นให้ทำในสิ่งที่เขาไม่เต็มใจ

ถ้าไม่ทำเดี๋ยวจะโดนย้ายส่วนอีกท่านหนึ่งคือดาบโบ้
ดาบโบ้เดินตามออกมาที่พูดเสียงเข้มๆหน่อยอะดาบตำรวจวิสุทธ์อะบอกว่าเดี๋ยวความจริง
กฏเอง เจ้าตัวคล้ายๆกับว่าต้องการจะบอกอะไรกับนักข่าวเหมือนกันแต่ถูกตำรวจเนี่ยเรียก

ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์

เป็นคดีอุกชการสะเทือนขวัญและทั้งหมดเป็นอดีตตำรวจ

แล้วก็อาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้
เดี๋ยวมันจะเสียรูปคดีครับ
ที่ดาบโบ้ตะโกนบอกเดี๋ยวความจริงจะปรากฏ
มีคนบอกว่ามีคนแฉซ้ำดาบโบ้
นี่ตัวดีเลยดาโบ้นี่ตัวดีเลย
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจอดาบโบ้มาหลายต่อหลายครั้งแล้ว
แล้วไปมาคือดาบโบ้เป็นคนชี้ช่องชี้ช่องให้นายเห็น

ถ่ายเงินจากชุดศูนย์ห้าไปเท่าไหร่ยังไงคะ ของผมโดนไป
พันบาทครับพี่ค่ะครับก็คือก็ต่อรองเต็มที่ครับคือไม่มี
ไถ่เงินแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีถูกต้องไหมคะ ใช่ครับโอ้โหดอกโบนี่แหละครับตัวดี
ให้เข้าใจก่อนนี่เสียงวัยรุ่น อ่า

เราบีบเสียงเพื่อให้คุณนึกไม่ออกเลยล่ะเสียงที่เปิดแฉคำนี้

เมื่อกี้นี้คือความจริงที่ปรากฏที่ดาโบ้จะบอก
อย่างนี้เลย นะฮะไม่คงไม่ขนาดนั้น เออ
และโดนจับเรื่องอะไรอ๋อผมทำจริงเสพกัญชามา

ที่โรงพักในพื้นที่ของนครสวรรค์
เขาจะแบ่งไปคือไม่ใช่ทุกโรงพักนะ
แต่กรณีนี้หนุ่มคนนี้เขาเป็นคนแฉ
พอเป็นคนแฉเนี่ยโรงพักเขาก็จะมีการแบ่งสายดูแลผลประโยชน์
จะแบ่งเป็นสามสายหลักก็คือสายรถ
รถเกินขนาดรถบรรทุกน้ำหนักเกิน
สายรถเกินฮะสายรถสายยาสายบ่อน
ส่วนสำหรับดาบโบ้เนี่ยเขาจะดูแลสายยาเสพติด
ดังนั้นเขาจะรู้หมดเลยว่าตรงจุดไหนมียาคนไหน
ค้ายาคนไหนเป็นรู้หมดฮะแล้วก็จะเรียกคนมา
มาเหมือนจะตบทรัพย์ลักษณะแบบนี้นะฮะ
ซึ่งเบื้องต้นดาบโบ้เป็นสายยาเพราะกลัวแฉ
ตอนนี้ดาบโบ้โดนจับแล้วนี่เขาถึงกล้าเขาถึงกล้าออกมาแฉ
นี่คือเรื่องราวเพียงแค่ส่วนหนึ่งของคดีผู้กำกับโจ้
ยังมีอีกหลายมิติให้รอติดตามอยู่นะครับ
โดยเฉพาะการที่ผู้กำกับโจ้โดนจับแล้ว
เวลาการให้คำพูดการแถลงข่าวแถลงข่าวด้วยนะ
ภูมิกับโจ้แถลงข่าวด้วยนะฮะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไป